สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
คำนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
พร้อมกับประเด็นข่าวสารในวงการบันเทิงมากมายเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่คู่จิ้นต่างวัย
ไม่รู้ว่าจะใช้สถานะคู่จิ้นได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้หนุ่มอเล็กธีรเดชเขาเคยหอบเอาเค้กก้อนโตไปเซอร์ไพรส์สาวจอยริลานีกันถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวแต่กลับเจอเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าที่ทำเอา
ส่วนสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรไปฟังชัดจากปากของสาวจอยกันเลยดีกว่าค่ะ
นักแสดงหนุ่มอาเล็กธิรเดชพร้อมกับกลุ่มเพื่อนสนิท
เพราะว่าสาวจอยไม่ได้ออกมารับของขวัญด้วยตัวเอง
งานนี้เจ้าตัวยอมรับว่าวันนั้นเข้านอนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
แต่ก็ได้โทรกลับไปขอบคุณด้วยตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมเผยถึงสถานะความสัมพันธ์กับพระเอกรุ่นน้อง
ที่หลายคนจับตามองว่าฝ่ายหญิงเริ่มทิ้งระยะห่างออกไปเรื่อย
โดยตัวเธอยืนยันว่ายังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
มีการพูดคุยกันบ้างแต่ไม่บ่อยนัก
เนื่องจากต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะค่ะ
วันเกิดเหรอคะเรียบง่ายมากเลยค่ะ
คือจอยไม่ค่อยทำอะไรในวันเกิดอยู่แล้ว
จากอยู่กับครอบครัวโดยโดยปกติก็คือจะไปตื่นเช้าไปทำบุญ
แค่นี้เองตักบาททำบุญทานข้าวกับที่บ้าน
ตกเย็นก็อยู่บ้านแล้วค่ะ

จะนอนประมาณแบบไม่เกินห้าทุ่ม
แล้ววันนั้นก็คือเหมือนเขาจะมาประมาณห้าทุ่มกว่า
ทุ่มครึ่งหรือห้าทุ่มอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคือจอยหลับไปแล้วจริงมากันหลายคนนะคะ

แล้วก็เหมือนโทรเข้าโทรศัพท์จอย
แต่ว่าคือทุกคืนเหมือนเราปิดเสียง

คือ สามสี่ คนโทรมาเป็นสิบสิบ missed call

แต่คือทุกคนกลับไปถึงบ้านหมดแล้ว

ต้องบอกว่ามีคุยไลน์กันบ้างปกติ
คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้โกรธกันอะ

มันไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยจะจิ้นหรือว่าไม่จิ้น
เพราะจอยคิดว่ามันอยู่กับที่แฟนคลับมากกว่า
แต่ว่าเราสองคนก็คือปกติค่ะ
คุยกันได้ค่ะคุยกันได้ปกติค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เรียกได้ว่าปิดตำนานคู่จิ้นไปแล้วยังนะคุณ
แต่ดิฉันว่าถ้าฟังจากปากของสาวจอยเมื่อสักครู่นี้
แฟนคลับธีรณีก็น่าจะใจชื้นขึ้นมาบ้างแหละ
คือจริงแล้วเนี่ยเขาห่างกันด้วยวาระของการทำงานเท่านั้นเอง
แต่ว่าก็มีโอกาสได้คุยกันบ้างเล็กน้อย
อย่างเช่นวาระสำคัญวันคล้ายวันเกิด

แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละแฟนก็ใจชื้นขึ้นมาพอสมควรแล้วนะ
แต่ดิฉันแอบสงสัยนิดนึงว่าปีนี้สาวจอยอายุเท่าไหร่
แล้วนะแต่ยังโสดอยู่นะ
เอาสิน่าสนใจเดี๋ยวฝากถามไปถึงพี่จอยด้วยแล้วกันนะคะ